เรื่องนี้คดีของน้องชมพู่ยังไงก็ต้องเล่า
คือบางคนบอกว่าโหตามมาแบบเบื่อแล้วอะ
แต่คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้คือสารอาจจะนัดฟังคำพิพากษา
ถึงแม้ว่าเราจะรู้มาอยู่แล้วแหละว่าเอ๊ะศาลท่านเลื่อนออกไป อืม
เมื่อวานนี้ศาลก็เลยนัดวันชี้ชะตาค่ะเป็นยี่สิบธันวาคมปีนี้นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูหน่อยไหมตอนที่ลุงพลจะออกมาจากห้องพักที่โรงแรม
เพื่อไปฟังสารนัดตามปกติเลยนะ
ก้าวเท้าไหนออกมาอะพร้อมยังคะ action
สงสัยอะไรพี่เบิร์ต โอ้โห

พี่ยูทูบเบอร์ไง

ก็เนี่ยทีแรกจะดูว่าลุงพลก้าวเท้าไหนออกจากห้องหรือเปล่า

ก้าวเท้าซ้ายออกมา แล้วไม่รู้ว่า อ๋อ
เมื่อกี้อีกทีนึงเข้าไป เข้าไป เออ นี่นี่นี่อ่า เมื่อกี้ เหน็บไมค์เหรอ
ออกมาเสร็จแล้วปั๊บจัดสูตรหน่อยนึง
แล้วก็ขออะไรน่าจะเป็นใบเลสไหมที่เราติดปกเสื้อไว้
นี่แหละให้ได้ดูบรรยากาศตอนออกจากห้องพักที่โรงแรม
เพื่อที่จะเดินทางไปศาลจังหวัดมุกดาหารอันนี้คือตามปกติที่ศาลท่านนัดเลย
นะคะ นี่ แหม คนที่ตามคดีนี้มาก็จะแบบอะ นี่อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง
ขอดูต่ออีกหน่อยนึงละกันแต่ที่ก้าวเท้าซ้ายออกมา
คือเขาเชื่อว่าอะไรนะพี่เบิร์ตอะไรนะ เออ ขวาร้ายซ้ายดี นี่เหรอ
เป็นสิริมงคลคือเริ่มต้นที่ซ้ายทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ
แล้วแฟนคลับก็จะสังเกตนะว่าแบบเวลาที่ลุงพลทำอะไรอะ
จะซ้ายนำก่อนเสมอเลยใช่แล้วนอกจากการก้าวเท้าเอาเลิกเอาชัยแล้ว
ก็แต่งตัวแบบเนี๊ยบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ข้างในนี่เป็นโปโลขาวมีสูทสีกรมนุ่งกางเกงยีนสวมรองเท้าผ้าใบขาว
แล้วที่อกสูตรด้านขวาติดเข็มที่ระลึกสมเด็จพระสังฆราช
อกซ้ายติดเข็มกัดพระปรมาพิไทยพระพันปีหลวง
พระปรมาพิไทยในหลวงราชการที่สิบ
ส่วนป้าแตนล่ะป้าแตนเนี่ยก็สวมเสื้อแขนยาวสีขาวนุ่งเกงยีน
แล้วพ่อแม่ของลุงพลเนี่ยก็คือพ่อผ่องกับแม่พา
ก็มาให้กำลังใจถ่ายรูปด้วยกันกับลูกชายอย่างลุงพล
แล้วก็ลูกสะพ้ายอย่างป้าแตนที่ริมแม่น้ำโขง

ทีนี้ พ่อก็ต้องอวยพรละค่ะ
ให้ลูกแคล้วคลาดปลอดภัยลองฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
บอกว่าภูมิใจให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
เรื่องอะไรก็เคาะหรือเข็น
หรืออะไรก็อุปสรรคทั้งหลายก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
ศาลก็ให้ตัดสินไปทางที่ยุติธรรม
อัน คดีอีหยังก็ได้ว่าสู

อันใดก็ขอบความบริสุทธิ์นี่แหละ

ชายได้ความบริสุทธิ์ จะ จะแต่ง

บริสุทธิ์นี่ล่ะ ครับ ที่ผ่านมาเราไม่เคยเชื่ออยู่แล้วว่าลูกชาย เราจะมายุ่งเกี่ยวกับคดี ไม่ได้ทำ อ่า
นี่ค่ะ นี่แม่พาก็ยังยืนยันว่าลูกไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะรวมถึงพ่อผ่องด้วยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางลุงพลป้าแตนรวมถึงทนายความ
แล้วก็ยูทูบเบอร์ก็เดินทางไปถึงศาลจังหวัดมุกดาหาร
คือสารท่านนัดตอน สิบโมงตรง ก็เดินทางไปถึงศาลประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า นาที
ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไปในศาลเนี่ยประมาณเก้าโมงห้าสิบสามนาที
แล้วการมาศาลครั้งนี้ก็เลยทำให้ลุงพลป้าแตนเนี่ยได้เจอหน้า

จริงเจอกันครั้งสุดท้ายเลยเมื่อยี่สิบเจ็ดกรกฎา
อันนั้นเป็นวันนัดสืบพยาน

ดังนั้นระยะเวลาจาก ยี่สิบเจ็ด กรกฎามาจนถึงเมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ย
วันสามเดือนได้มาเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรก

คือก็ไม่ได้ไม่สะดวกใจที่จะทักทาย
ก็อยากพิสูจน์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นอกจากลุงพลป้าแตนแล้วคุณผู้ชมมาดูอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือฝั่งพ่อแม่ของน้องชมพู่ครับ
เมื่อวานนี้ศาลก็ใช้เวลาอยู่สักสามสิบนาที

ไปเป็น ยี่สิบ ธันวาคมอย่างที่พี่น้ำแข็งบอกไป
เพราะว่ายังร่างคำพิพากษาไม่แล้วเสร็จ
แล้วพ่อและแม่ของน้องชมพู่ครับ
อย่าง แม่พ่ออนามัยและแม่สาวิตรีวงศรีชา
มาให้สัมภาษณ์เปิดใจนี่ฮะ ตั้งโต๊ะ
แล้วก็คุยกับนักข่าวคุยกับสื่อ
แม่สาวิตรีก็ตอบคำถามกรณีที่เพจดาวแปดแฉกเนี่ย
เอาแชทมาเปิดเผยว่าเป็นข้อความที่แม่สาวิตรีค่ะ
แม่ของน้องชมพู่ส่งให้กับคนคนหนึ่ง
นี่คุณผู้ชมฮะยาวใช่ล่ะ
ข้อความว่าลึกแล้วก็เสียใจอยู่

อันนี้คือข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ชมพู่ตาย
จำเลยว่าที่ฆาตกรคือพี่เขย
แต่คนในบ้านกลับไปให้กำลังใจจำเลยกันหมด
เราต้องนั่งมองภาพลูกที่น่ารักเดียวดายในบ้านเพียงลำพัง
เขาจะเป็นคนร้ายหรือไม่เขายังมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเอง
แต่ชมพู่และครอบครัววงศรีชาไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย
ต้องยอมรับความสูญเสียสถานเดียว
นอกจากต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อหาความยุติธรรมลูกที่ตายไปแล้ว
ยังต้องสู้กับสัตว์สังคม
เพื่อหาความยุติธรรมให้สามชีวิตที่เหลืออยู่
อีกชีวิตหนึ่งตายจากที่เหลืออีกสามคือตายทั้งเป็น
เป็นการสูญเสียที่โหดร้ายที่สุดนี่แหละครับคุณผู้ชม
คือแชทที่เพจดาวแปดแฉกเอามาเปิดเผย
เนี่ยเราอยากรู้ว่าเป็นแชทแม่น้องชมพู่จริงใช่ไหม
แม่น้องชมพู่ยอมรับว่านี่แหละแชทจริงๆที่เธอเนี่ยส่งให้เพื่อนสนิทจริง

สิบเก้า ตุลาคม เมื่อไม่นานมานี้เองคุณผู้ชมฮะ ใช่ใช่
แล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยคอยให้กำลังใจแม่มาโดยตลอด
ข้อความในแชทก็เป็นเรื่องที่แม่เขาบอกว่าเขาอัดอั้นตันใจมานานนะ
เป็นความรู้สึกที่พูดคุยกับคนในครอบครัวไม่ได้
เพราะทุกคนก็บอบช้ำไง ถ้าพูดกันกับคนในครอบครัว ค่ะ
ต่างคนก็ต่างช้ำ มันยิ่ง ซ้ำเติมกันอีก ทะเลาะกัน อื
ถ้าพูดไปกลัวจะกระทบกระเทือนจิตใจกันและกันครับ
เพราะว่านี่คือความสูญเสียที่โหดร้ายที่สุดของครอบครัววงศรีชา
หลังศาลเนี่ยเลื่อนตัดสินส่วนตัวแม่เองแม่ผิดหวังนะ
แต่เชื่อว่าสารมีเหตุผลอันสมควร
แม่น้องชมพู่ยังบอกอีกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหครอบครัวแม่นะ

แล้วก็ไปให้ข่าวจนฝั่งแม่เนี่ย
ถูกสังคมโจมตีมาตลอดสามปีนับตั้งแต่เกิดเรื่อง
ระหว่างสัมภาษณ์ครับแม่น้องชมพู่กลั้นน้ำตาไม่อยู่
เมื่อพูดถึงลูกสาวว่า น้องจากไปแล้วไม่สามารถจะแก้ต่างอะไรได้
แต่อีกฝ่ายยังสามารถพูดได้ว่าโดนใส่ร้าย
ตอนนี้แม่ไม่ไม่มีทางได้ลูกคืนแล้วแม้ว่าท้ายที่สุด เขาเป็นผู้บริสุทธิ์
แม่ก็ยังเป็นผู้ที่สูญเสียเหมือนเดิมครับ